ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองครับ กรรมการสินชัยจุลวงศ์ให้ฝ่ายแดงแดนบุร
ส่วนกรรมการไพฑูรย์กบกลางและอนันต์เมฆสวรรค์ให้แดนบุรพา สี่สิบเจ็ด และบังรอน สี่สิบเก้า ครับ ครับได้นับ ยกสามครับไปต่อยเขามึน สุดท้าย
โดนนับเสียเอง เจ้าแดนบุรพานะครับ ครับ

รองแชมป์โลกเจอกับนักมวยไทยนะครับ
อ้าวน่าสนุกเลยนะครับติดตามวิทยา
ฝ่ายแดง มวยพลังเทอร์โบ
จะฟันหมัดดับเครื่องชน
เขาคือชนลทานอพิริยพินโย
ดวลกับฝ่ายน้ำเงิน ขุนเข่าหอกธมิน
กระโจนปล้ำหักเหลี่ยมแทง
เขาคือเรือนไทยดาบพงหนึ่ง
ครับ มวยรองคู่เอกเราวันนี้ครับ
ฝ่ายแดงชนทานอพิริยพินโย
ชื่อสุริยาธาตะคุณอายุสามสิบเอ็ดปี

ชกมาแล้ว ร้อยยี่สิบหก ครั้ง ชนะ แปดสิบเก้า ครั้ง
แพ้ สามสิบสาม ครั้งและเสมอ สี่ ครั้ง
ยกที่สี่ครับที่ประเทศเม็กซิโกครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเรือนไทยดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่ง
ชื่อสัตวรรษสุนาอายุยี่สิบห้าปี

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสาม ครั้ง ชนะ ห้าสิบเอ็ด ครั้ง แพ้ ยี่สิบสอง ครั้ง
เอกบางไทรยกที่สามที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
มุมแดงนี่มีฉลามขาวแล้วครับวิชิต

เคยไปต่อยโอลิมปิกมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เหรียญครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับชนลทานนะครับ
ชลธารนี่เจ้าของแชมป์เอเชียสามสถาบันครับ
แล้วก็ขึ้นชิงแชมป์โลกสามครั้งแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
เลยบอกว่าขอมาต่อยมวยไทยรัฐดีกว่าอยากมาต่อยที่นี่
ฉายานี่สายน้ำมรณะ

ใครว่าสายน้ำไม่มีวันไหลย้อนกลับ
วันนี้ไหลย้อนกลับมาชกมวยไทย ครับ
ในรอบสิบสี่ปีนะครับที่เขากลับมาชกมวยไทยครับ
ส่วนมุมน้ำเงินนี่ก็มีดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ

ไฟล์นี้ก็ซ้อมอยู่ที่สะสิประพายิม

พันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ
เอาน็อกไม่น็อกนับไม่นับครับ

แดงชนลทานอวิริยพินโย
ห่างหายจากการชกมวยไทยสิบกว่าปีนะครับ
วันนี้มาสวมแองเกิ้ลชกมวยไทยแล้ว

เรือนไทยดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่งจากสารคาม

ต้นน่ากลัวเลยล่ะแดง แชมป์โลกนะ
แต่ว่าไม่ไม่มีวาสนาอาพับนิดหนึ่ง

ห่างไกลเรื่องของมวยไทยนี่เป็นสิบสิบปีแล้วนะ
การกลับมาวันนี้ขานี่จะเตะขึ้นหรือเปล่า นั่นแหละ

ต่อยได้นะ หมัดต่อยได้นะ หมัดไม่ต้องคุยกันนะหมัดเขา ในช่วงไปต่อยสา

ชนลทานก็ต้องติดตามนะครับผลงานของเขา
เพราะจริงๆฟอร์มเราก็ไม่รู้ว่าจะชกออกมวยไทยออกมาเป็นออกมาในรูป

ว่าประกอบไม่ได้ชกนานแล้วนะครับชนลทานนี่นานกว่าประกอบอีกนะ
อ่านี่ชิงแชมป์โลกสามครั้งเลยนะ
พลาด วาสนาไม่มี
นี่คือชนลทานไอ้หมัดสายน้ำมรณะ
แล้วคู่นี้เรือนไทยถือว่าชกถูกด้วยนะครับบีบ
บีบไว้เนี่ยไม่ถอยเยอะ ไม่มัน

ต่อยกับมวยหมัดถ้าถอยเยอะนี่มันโดนหลายหมัด
แต่ฟอร์มของไอ้ชนลทานนี่เราไม่เห็นนะนะ
ไม่เห็นเห็นแต่น้ำเงินนะ น้ำเงินนี่มาชก ไทยรัฐประจำ อ่าไม่ เจอไม่ เห็นฮะ
ยิ่งชกยิ่งใหญ่ด้วยนะตัวเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อย

ขาเล็กขาน้อยขาใหญ่ๆทุกๆขามารวมกันอยู่ที่ไทยรัฐทีวีนี่ที่ตรงนี้

เดี๋ยววันเสาร์ต่อไปเราอาจจะได้ดูไอ้ไอ้ไอ้เจ้าไอ้เจ้าน้อง

น้องรถเหรอ หายไปนานเลยเนี่ย น้องรถเหรอน้องรถเหรอ

แล้วยังไงสามสิบนะ
สามสิบแม่อยากจะย้ำบ่อยๆอยากให้มาดู
ไอ้เจ้านนท์นะคือพระจันฉาย
มันย้ำบอกพี่ปะช่วยบอกไปบอกน้องไม่ต้องมาต่อพี่หรอก
เดี๋ยวพอพี่ชนะแล้วหาว่าโอ้ยชนะเพราะน้ำหนัก
เอาสรุปเลยพระจันทร์ฉายบอกน้ำหนัก
ร้อยสิบเก้าปอนด์ครึ่ง
ครึ่งนะครั้งที่แล้วที่แพ้อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า
มันไปบวชแล้วอยู่ห่างสังเวียนไปไกล
และน้ำหนักทำเยอะแต่เที่ยวนี้สบาย

ไม่ใช่คู่เอกนะเป็นแค่คู่รองและคู่กำลังฮิตในขณะนี้
ส่วนคู่นำรายการคนไม่ยอมคน
เสกสรรออกขวัญเมืองนะ นั่นละนั่นละ
แล้วก็คู่ที่หลายคนข้องใจคาใจอีกคู่หนึ่งเปิดหัวคู่แรกเลยนะ
กิ่งซาง อ่าเสาเอก โอ้โหสุดยอดครับ อื อืม
กับรายการนัดยิ่งใหญ่ในรอบสิบปี

เดี๋ยวไปไปดูเหมือนจะไปออกไทยรัฐทีวีหรือยังไง
แต่ว่าวิทยาก็บอกว่ายี่สิบสามผมก็จัดดีพี่ปาบอกก็ด้วยนะ
ขวัญโดมกับเสมอไหนมาจากไหนเนี่ยชกคู่เอก
นี่เพชรวิทยาโดยมีเจ๊กิ๊กควบคุมรายการ

มวยรองคู่เอกครับ ผ่านมาแล้วครับยกแรกครับ
โอ้โหนี่ชลธารนี่เตะขาเจาะยาง
ต่อยหมัดเข้าปลายคาง

ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกครับ

เพิ่งมาชกมวยไทยนี่ไฟล์แรก
หลังจากเหินหาง
หายจากมวยไทยไปสิบสี่ปีครับ
ไปชิงแชมป์โลกมาก็ผิดหวังครับ
พ่ายน็อกมาครับ เลยหันกลับ

เอาไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
แดงต้นนี่มาแล้วหมัดชนลทานอพิริยพินโย
และต้องบอกให้กับแฟนที่เชียร์ชลธารนะ
วันนี้โปรโมเตอร์ทรงชัยบอกจ่ายห้าหมื่นนะ

จ่ายห้าหมื่นเลยต้องให้ชนลทานมัน
นี่เอาตอนนี้มั่นใจแล้ว
ขยับขู่ขู่เข้าหาเน้น
พยายามจะเน้นที่หมัดนะนะว่าอย่างนั้นเถอะ

มาอย่างโอ้โหเจอฮุกซ้ายเจอแทงเข้าไป

การเยอะนี่ดักหมัดเดียวโป้งหงายท้องเลยนะ
มี ขยงมีเขย่าเหมือนกันนะ ไอ้เจ้าเรือนไทย ต้องระวังอืม
แข้งขวาจังหวะแข้งเตะขึ้นหรือเปล่า
ปั้มใน เข่าตีไม่ตีตีขึ้นหรือเปล่าต้องดู
เป็นสิบปีเนี่ยไม่ได้ชกมวยไทยเลยนะ สิบสาม สิบสี่ ปีเลยนะ
ไม่มีวาสนาไม่มีวาสนาว่าอย่างนั้นเถอะ

ต่อยเป็นทรงสากลเลยครับ ขยับเข้าไปแล้วตัดลำตัวเลยเนี่ย อ่า
แข้งขามันยังผิดจังหวะไปหน่อยนะ
ก็ต้องดูว่า เตะได้ตลอดไหม
ที่ออกมีน้ำหนักหรือไม่รับแข้ง
แทงขวา เจอมากๆ
รับยังมีไล่แขนได้นะ ยังยังยังไล่ได้อยู่
ชนลทานนะวันนี้ต่อยมวยไทย

พอถึงชนลทานต่อยแล้วก็เปิดทีวีดู
แต่ไม่ได้แชมป์ แม่สามครั้งมันน่าจะได้สักครั้งนะชิงแชมป์นะ
ไม่มีวาสนาสามครั้ง
วันนี้หวนกลับมาชกมวยไทย
โปรโมเตอร์ทรงชัยบอกจ่ายไปห้าหมื่น
นี่ชนลทานฝ่ายแดงนะ

มีดาบทงหนึ่งเก้าหนึ่งคุมเกมคุมทีมมาเอง

ถอยมากแล้วโดนแดงเดินต่อยเพลินเลยเนี่ย

แดงเหนื่อยนะไม่ดีแน่ไม่ดีแน่นี่

ค่อยดีเท่าไหร่ละชนลทาน
เด้งเด้งวงในมีเด้งด้วยมีเด้งด้วย

เนี่ยใช้แรงเยอะนะคนฝืนเนี่ย
อย่างแดงเนี่ยโดนฝืนไว้โดนขยมใช้แรงเยอะมาก

ปัญหาจะเกิดขึ้นกับชนลทานหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม

สวนมาเปรี้ยงเดียวต้องระวังหมัดเนี่ย
เจอแข้งซ้ายฮุกซ้าย
แต่ถ้าเตะซ้ายตีนหน้าอย่างเดียวใส่ท่อนแขนขวาของแดงแดงเหนื่อยทันที

ครับมวยรองคู่เอกของเราครับผ่านมาครับสองยก
ทางด้านเรือนไทยมีกระทุ้งเข่าคืนครับ
เรือนไทยตีเข่าเข้าลำตัว

แตกครับมีแตกที่ปลายคิ้วครับ
แกบอกผมนะครับว่าวันนี้แกวางแผนมาเนี่ย

เดี๋ยวดูครับคิดผิดคิดถูกทำต่อบนเวที
ยกที่สามถ้าเดินแบบนี้ครับรุ่นน้องต้องไม่กลัวรุ่นพี่นะ
แล้วเดินขยมเลยนะออกอาวุธจัดๆไปนี่

โดยเฉพาะลูกฮิ้วตีแบบนี้
วันนี้มันเน้นที่ในและเจ้าเรือนไทย

ต้องมีงัดศอกหน่อยนะต้องเอาท่อนบนมาช่วย
เอาดู แย่งสอด

เจอเจอแบบนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นหรือเปล่า

ลูกหนักลูกแรงนี่เป็นปัญหาเหมือนกันนะเจ้าเรือนไทยเดินโดนเข้าไปแม่แต่เพียงโต้ตลอด
มันอยู่ที่ว่า เสียดสี มันต้องเกาะในแบบนี้เอาไว้ก่อน

ยุบโอ้ยมันแทงไปแต่ละอึกแต่ละปึกแต่ละปึกสะอึกนะ
ชนลทานรุ่นพี่ก็เหนื่อยเหมือนกันเจอแบบนี้
เจอหมัดไม่เป็นไรวันนี้มาเจอเข่าจะออกอาการหรือเปล่า

น้ำเงินมีแตกนิดนึงนะเปลือกคิ้วขวาโดนศอก สั้น มี มีมี
มีศอกมาสู้มีศอกมาเสริมไอ้เจ้าชนลทาน
แต่มวยทรงนี้ถ้าพูดจริงแล้วเนี่ยแดงใช้อาวุธใช้จังหวะไม่เปลืองนะพี่ปะ
เพราะพลาดมานี่มันหลับได้เลยนะ
น้ำเงินนี่มันต้องเน้นมันต้องย้ำ

ถ้าแดงแข็งใจหน่อยแล้วน้ำเงินเหนื่อยอะ
มันอยู่ที่ยืดเยื้อไปแล้วนี่เป็นยังไงครับ
มั่นคงหรือเปล่าอยู่ระยะของไอ้เจ้าชนลทะ

โต้คืนโต้คืนสวยงามพระเจ้าเรือนไทย

นี่เอาไว้เอาใครแทงได้สวยใครแทงได้ดี

แทงย้อนสอนเข้าไปนี่จุกเสียดหมดเลยจับแล้วแทงคืนด้วยครับแดง
โอ้โหจะเอาอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า ชลธารชลธาร

ยกแขนขึ้นไหม เรือนไทยเดิน

เรือนไทย
โอ้โหสถานการณ์ไม่สวยครับสำหรับ มามา
มาดุด้วยดิมาดุด้วย

จับเค้นพยายามโต้ยัดยัดยัดยัดไปเรื่อยมาเป็นโอ้ยไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วหายใจไม่ทันนะ
ไม่ สวย หายหายใจไม่ทันโต้ไม่ทัน
หมัดอย่างเดียวต้องเน้นหมัดอย่างเดียว

ปักแทงโต้คืน
ดื้อด้วยตื้อด้วยดิน้ำเงิน

ชกกับมวยหมัดมวยเก่าก็ต้องติดตัวแบบนี้
เป็นธรรมดาใช้ความสดเข้าไปช่วย

ช่วงหนึ่งนาทีก่อนหมดยกสามนี่
แดงเหนื่อยเลยครับพัก
โอ้โหนี่ชนทานมวยหมัด

ครับเรือนไทยกระทุ้งก็ลำตัวครับ

พอมาต่อยแล้วแหม่มเป็นอีกอย่าง

ยกแข้งยกขาไม่ค่อยขึ้น

แต่วันนี้มวยหมัดก็ไม่ค่อยออกหมัดเท่าที่ควร

อันนี้มาต่อยมวยไทยขอใช้เข่าซะหน่อย
ตอนนี้ยกเข่าไม่ทันเขาครับ

ทีมงานครับแก้เกมด่วนเลย
เรี่ยวแรงนี่ยังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับแดง
ชลทานอพิริยพินโย
แต่ว่าครับมวยผ่านการชกสากลชกสากลอาชีพมาเยอะๆนี่
น้ำเงินนี่ต้องระวังนะครับเรื่องหมัดนี่
ถ้าโป้งเดียวหลับหล่นน็อกนับสำเพ็งไหม้ได้เลย

และจริงว่าในทีมงานก็ไม่ได้เห็นฟอร์มเลยนะ
ไม่รู้ว่ามันจะต่อยออกมาในรูปไหนแบบไหน
แต่วันนี้เห็นแล้วครั้งต่อไปอย่างนี้รู้ละ
ต่อยแค่ในระดับนี้นะนี่คือชนลทาน
แต่วันนี้น้ำเงินมาแข็งไปนะ ใหญ่ด้วย
คือเราก็ไม่รู้ว่าฟอร์มมันจะออกมาในรูปไหนเตะขึ้นหรือเปล่า

แต่วันนี้เกมยัง ไม่จบ แต่ ไม่ได้ชกนานๆแฟนมวยก็ลุ้นนะก็กลัวนะ

หมัดมานี่อันตรายด้วย

คืนนี้ครับเตรียมตัวให้พร้อมพบกับความมัน
บนสังเวียนระดับโลกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย

ร่วมเชียร์นักสู้ของไทยนำโดยตอง

ยอดสนั่นสิทธิ์ยอดทง

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดสาม

แล้วมันมาแก่งเหลือเกินนะไอ้เจ้าเรือนไทย

มาแก่งเลยอะ มาแก่งมาใหญ่เลยอืม
เมื่อปลายปีที่แล้วยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ

นี่มาเจอเข่าแล้วก็เป็นปัญหาเลยสำหรับชนลทาน
ยิ่ง วันนี้ได้ค่าตัวห้าหมื่นนะ

นานะ หมัดน้ำหนักทำท่าจะหายหมดเลย

ครั้งหน้าว่าใหม่ไม่เห็นฟอร์มนะ ก็อย่างว่าหยุดไปนานด้วยนะครับก็ ต้องยอม
รับสภาพด้วยวันนี้มามันเหนื่อยจริงๆอะ
รุ่นน้องมันสดแล้วมันโดนไม่ยุบไม่ย่นไม่ย่อแม้แต่น้อยเลย

โชลทานอพิริยะพินโยไปในยกที่๔พักสักครู่